คุณผู้ชมครับวันนี้วันอังคารมีประชุมคอรมอนะครับ
เรายังมีรัฐบาลรักษาการอยู่นะครับจนกว่าจะมีนายกมีรัฐบาลชุดใหม่มา
วันนี้นักข่าวก็พยายามไปสอบถามพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่ามีคนเขาเสนอว่า
ในเมื่อยังติดล็อกต่างอยู่มากมายเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะ สองร้อยห้าสิบ สวในการโหวตเลือกนายก เพราะฉะนั้น ก็รอไปสักสิบเดือนได้ไหม
ให้สวเนี่ยหมดวาระ จะได้ไม่ต้องร่วมโหวตเลือกนายก
แล้วเดี๋ยวสภาผู้แทนเนี่ยค่อยโหวตเลือกกันเอง
ตู่นี่ตอนเดินมาประชุมนะฮะเข้าประชุมคอรมอ ท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ
ตอบสั้นแค่ว่า ไม่ควรละมั้งนี่ตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะฮะ
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามันก็ต้องดูความเสียหายด้วยต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบกติกานะครับ
นักข่าวก็ถามย้ำอีกรอบว่าถ้าต้องยืดเวลาไปสิบเดือนจริงเนี่ย
มันจะส่งผลให้ประเทศเกิดความเสียหายหรือไม่ พลเอกประยุทธ์บอกว่าคิดว่าเรื่องนี้คงตอบกันเองได้
กรณีที่สมาชิกวุฒิสภาคุณเสรีสุวรรณภานนท์ ออกมาเสนอว่าหากไม่สามารถตั้งรัฐบาลกันได้เนี่ย
ก็ควรจะมีนายกคนนอกเรื่องนี้คิดว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
พลเอกประยุทธ์ ย้ำสองรอบเลยนะฮะบอกไม่ทราบนี่ฮะแล้วก็บอกว่าไม่ทราบ
นักข่าวก็ถามว่าอยากจะบอกอะไรกับฝ่ายที่กำลังตั้งรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ไหม
พลเอกประยุทธ์บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรแล้วขอทำแค่หน้าที่รัฐบาลรักษาการต่อไปให้ดีที่สุด
ส่วนกรณีการประกาศวางมือทางการเมืองจะถือว่าเป็นการถอยเพื่อให้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ไม่ติดเงื่อนไขเรื่องของตัวบิ๊กตู่เนี่ยนะฮะจะได้เข้าไปร่วมในการเป็นรัฐบาลเนี่ยใช่หรือไม่
พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบเรื่องนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ระวังล้มนะครับ
ถึงขั้นนั้นไหมครับ ไม่ทราบไม่ทราบ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขณะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติด้วยนะครับ
คุณธนกรบอกไม่เห็นด้วยนะฮะข้อเสนอให้รออีกสิบเดือนสวหมดวาระ
แล้วค่อยมาโหวตนายกจัดตั้งรัฐบาลเพราะประชาชนและประเทศไม่สามารถรอได้
การที่มีคนคิดแบบนี้เนี่ยหรือว่ามีพักการเมืองไหนคิดแบบนี้นั่นหมายถึงว่า
ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแต่ทำเพื่อตัวเองเพราะก่อนหน้านี้เคยเรียกร้องว่าให้ประกาศผลการเลือกตั้งเร็ว
จะได้มีรัฐบาลเร็วแต่พอตัวเองตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยมาบอกให้รอก่อน
ซึ่งประเทศเนี่ยไม่สามารถรอได้ ภาคเอกชนนักธุรกิจประชาชนเขากำลังรอรัฐบาลใหม่ให้เข้ามาบริหารประเทศอยู่
ส่วนกลไกในการจัดตั้งรัฐบาลมันติดล็อกติดปัญหาหรือไม่ คุณธนกรบอกความจริงไม่มีอะไรติดนะฮะ
อันดับหนึ่งจัดไม่ได้ก็ให้อันดับสองจัด อันดับสองจัดไม่สำเร็จก็ให้อันดับสามจัด
มันก็เป็นเรื่องปกติตามกลไกทางการเมือง
พอมันตั้งไม่ได้ท่านก็บอกว่า รอดีกว่าสิบเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าตรงนี้มัน มันไม่ใช่ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับ
คือมันเป็นการทำเพื่อตัวเองถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
เพราะว่าผมคิดว่าประเทศรอไม่ไหวแล้วครับ
คือสิบเดือนเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยภาคเอกชนนักธุรกิจหรือประชาชนเนี่ย รอรัฐบาลใหม่อยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า กลไกการตั้งรัฐบาลเนี่ย อันดับหนึ่งไม่ได้อันดับสองก็ต้องจัด
อันดับสองไม่ได้ก็อันดับสามก็จัดซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับ